คุณผู้ชมเรานำเสนอข่าวเรื่องโควิดมาเนี่ยนะคะมาถึงช่วงนี้
จะให้ดูวงการบันเทิงไม่มีแผ่วไม่มีพักเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าคนในวงการบันเทิงเนี่ยเขาก็มีการมาโพสต์มา
มีการมาแสดงความคิดเห็นมาcall out ครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะการบริหารงานของรัฐบาล
ในวงการเขาคอเอาหลายเรื่องนะ
เรื่องของวัคซีนหนึ่งเรื่องของการชุมนุมทางการเมือง

อย่างเรือดำน้ำเนี่ยนะคะคุณมดดำก็ได้โพสต์เอาไว้

เพราะว่าเขาโพสต์ข้อความที่หลายคนเห็นข้อความแล้วบอกว่า
แบบนี้มันโดนใจชาวเน็ตซึ่งคุณมดดำนี่คือ
เขาบอกเลยนะว่าถ้าเกิดยังไม่ต้องซื้อเรือดำน้ำเนี่ย
เราจะมีวัคซีนฉีดคนละ สามจุดสาม เข็มทั้งประเทศ
กราบเรียนถามท่านเถอะว่าวันนี้คนติดหลักหมื่น
คนตายหลักร้อยท่านจะยังซื้อเรือดำน้ำไปทำไม
แล้วนอกจากนั้นทางเพจข่าวของไทยรัฐออนไลน์
เขาก็มีการตั้งหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องการสั่งซื้อเรือดำน้ำ
คุณเชื่อไหมตอนที่ไทยรัฐโพสต์ไทยรัฐออนไลน์โพสต์อะไรแบบนี้นะ
คนมาแสดงความคิดเห็นโดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงเยอะมาก
อย่างคุณมดดำก็มาคอมเมนต์เลยบอกว่าไม่เห็นด้วยอยากให้หยุดก่อน
คุณป้องนวัดคุณน้ำชาเชรนัทคุณนุ๊กสุธิดาดีเจภูมิเนี่ย
มาดามแป้งก็คอมเมนต์แบบยาวเหยียดเหมือนกัน
ด้วยความเคารพไม่เห็นด้วยจริง
ท้ายที่สุดเนี่ยประเด็นนี้ทางกองทัพเรือก็ขอเลื่อน
การสั่งซื้อเรือดำน้ำไปก่อนดิฉันใช้เน้นคำเลยนะคะ
ขอเลื่อนไม่ได้แปลว่าเลิกนะ
อกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมยังไม่หมด
ยังมีผู้กำกับชาวไทยอย่างคุณเจ้ยอภิชาติพงศ์
โอ้โหคนนี้นะไปพูดในเวทีต่างประเทศเลยนะนี่คือ

คือมีการเรียกร้องให้รัฐบาลไทยตื่น

คือคุณเจ้ยก็บอกนะคะบอกว่าผมโชคดีได้มายืนอยู่ตรงนี้
ขณะที่เพื่อนร่วมชาติของผมจำนวนมากเดินทางมาไม่ได้
หลายคนต้องเจอความลำบากอย่างสาหัสจากโรคระบาด
เพราะว่าความผิดพลาดในการบริหารงานของรัฐ
การจัดการทรัพยากรแล้วก็การเข้าถึงวัคซีน
ผมขอเรียกร้องให้รัฐบาลไทยและรัฐบาลโคลอมเบีย
รวมทั้งรัฐบาลประเทศอื่นที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน
ขอให้ตื่นขึ้นแล้วก็ทำงานเพื่อประชาชนของพวกคุณเดี๋ยวนี้

เขาได้รับรางวัลจากหนังที่เขาไปถ่ายทำที่โคลอมเบีย
แล้วก็มีการเรียกร้องสิทธิ์ของคนที่นั่นด้วย

แชร์ข้อความต่อเนี่ยนะคะที่คุณเจ้ยโพสต์ในโลกโซเชียลเนี่ยค่ะ

แล้วก็กรณีของคุณฮิวโก้จุลจักรจักรพงศ์นะฮะ
ก็ออกมาฟาดกลางไอจีด้วยข้อความสั้น

โดยมีภรรยาของคุณฮิวโก้ก็คือคุณฮาน่าเข้ามาคอมเมนต์ในนี้ด้วยนะ
บอกว่าสงสารประชาชนจับใจ
เพื่อให้ออกมาขอโทษเรื่องที่นำรูปของคุณฮิวโก้เอง
ไปใส่ในข้อความที่บิดเบือนด้วย
แล้วทางเพจเองล่าสุดก็ได้มีการขอโทษทางฮิวโก้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ดาราสาวอย่างจุ๋ยวรัฐยาทนไม่ไหวออกมาโพสต์ฟาดกลับรัฐบาล
บอกชัดบอกว่าประชาชนคือชาติ
คุณภาพชีวิตของประชาชนคือความมั่นคงของชาติ
หาใช่อาวุธยุทธุปกรณ์อย่างเดียว
ย้ำว่าโปรดฟังเสียงประชาชนและโปรดทำ

ทางคุณปอยตรีชดาออกมาโพสต์นะคุณปอย
โพสต์บอกว่าประเทศไทยวันนี้
ไปทางไหนก็เห็นแต่ประชาชนยื่นมือมาช่วยเหลือกันเอง
ทั้งที่เป็นหน้าที่ของรัฐที่ต้องดูแลประชาชน
บ่ายวันนี้คนมากมายยอมลงไปเสี่ยงบนถนน
ทั้งๆที่รู้ดีถึงอันตรายทั้งจากเจ้าหน้าที่รัฐ

ถ้าไม่ถึงที่สุดจริงคงจะไม่เลือกวิธีนี้
ประชาชนร้องขอวัคซีนการเยียวยาเพื่อรักษาชีวิต

แต่รัฐบาลกลับยัดเยียดความรุนแรงอมหิตให้กับประชาชน
นี่ชาวเน็ตมากดไลค์เพียบเลยนะ

เอาเรือดำน้ำก่อนสักนิดหนึ่งเพิ่มเติมหน่อยนะครับ
เพราะว่าเมื่อเช้านี้เองนะครับทางด้านของ
พบทร ผู้บัญชาการทหารเรือ
ก็คือพลเรือเอกชาติชายศรีวรคาร
ได้เข้าไปที่นี่ครับรัฐสภาตั้งแต่เก้าโมงเช้า
เพราะก็มีการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามันเพื่อพิจารณาร่างพรบ
งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า

เกี่ยวกับการจัดซื้อเรือดำน้ำลำที่สองลำที่สามของกองทัพเรือ
วงเงินสองหมื่นสองพันห้าร้อยล้านบาทที่ถูกกระแสสังคม

รวมถึงดารงดาราประชาชนเขาออกมาขอเอาเรื่องนี้กัน
บอกว่าโอ้โห ไม่ซื้อเรือดำน้ำจะเป็นอะไรไหม
เอาเงินมาช่วยโควิดก่อนไหมนะครับอยากให้เรือดำน้ำล่มจัง
หมายถึงว่าล้มพับไปสำหรับโครงการนี้ ค่ะ

กรรมาธิการได้พูดถึงวาระการพิจารณาของงบของกองทัพเรือ
แค่เริ่มเท่านั้นเองตอนเก้าโมงเช้า

ผมขอถอนวาระการจัดซื้อเรือดำน้ำสองลำ
ออกจากการพิจารณาของที่ประชุมครับ
จากนั้นพี่ประชุมก็เลยถือว่า
จบตัดแค่นี้เรื่องเกี่ยวกับเรือดำน้ำนะฮะ
ก็ไปพิจารณางบประมาณในส่วนอื่นของกระทรวงกลาโหม
ตามวาระปกติต่อไป

โศกองทัพเรือออกมาพูดว่ามันคงต้องมีการถอนออก
แล้ววันนี้พบทรก็ไปที่ชั้นกรรมธิการ
ก็ไปถอนเรื่องของการซื้อเรือดำน้ำทั้งสองลำ
แล้วก็บอกว่าเหตุผลจำเป็นก็คือ
เอาไปช่วยเรื่องของสถานการณ์โควิดอีกดีกว่า

ซื้อยานไร้คนขับกว่า สี่พัน ล้านด้วย